อาจารย์ได้ดูแล้วว่าเป็น ห้าสามสามจุดสองหก หายไป
ทางคนขายเขาขับรถไปที่บ้าน เขาบอกว่าอาจารย์ ดีใจมากเลยเนี่ย
อ้าวดีใจเรื่องอะไรเขาก็บอกว่าอาจารย์ถูกรางวัลที่หนึ่งอาจารย์รู้ไหมเขาตื่นเต้นเขาเหงื่อแตกหมด
เขาก็บอกอะงั้นเดี๋ยวหนูไปดูไปตรวจเช็คให้ชัวร์ก่อน
เพราะหนูต้องไปเช็คกับต้นขั้วต้น ที่เขาเอามาเนี่ยตำรวจท่านก็แนะนำอย่างนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้ไม่ถูกไม่รู้นะคะ ไม่ถูกไม่รู้ว่าทำไมต้องยอมวุ่นวายขนาดนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าคนที่ดูข่าวก็จะเห็นในเนื้อข่าวเนี่ยบอกว่าถ้ามันสามสิบล้านเนี่ยนะแล้วตกลงกันไม่ได้สิบห้า สิบห้าล้านดีไหมนะคะแต่คนไม่ถูกไม่รู้นะคะคุณผู้ชมถ้าเจ้าของตัวจริงซึ่งรู้อยู่ในใจก็ของฉันน่ะจะต้องแบ่งหรือ

แล้วหลังๆทนายเริ่มมีบทบาททนายที่อยู่ทำคดีให้กับอดีตตำรวจท่านนี้นะคะก็ก็เริ่มค่อยๆปล่อยของออกมาค่ะว่าตกลงมันมีกระบวนการขบวนการหรือมีใครพยายามจะสร้างให้มันมีกระบวนการเจรจาต่อรองอะไรไหม อันนี้มันค่อยๆปล่อยออกมาในขณะที่ตำรวจเองก็อาจจะ ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเริ่มมีความขุ่นมัวอะไรหรือเปล่านะคะว่าเอ๊ะอย่าเพิ่งไปกล่าวหาเขาดีไหมคะคุณทนายวันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว
ยามจะเชิญทั้งสองฝั่งนะคะ แต่ว่าคุณครูเนี่ยก็ ไม่สะดวกมานะคะ วันนี้เลยมาฝั่งเดียวค่ะ ท่านแรกก็คือเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคมนะคะ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
แล้วก็อดีตข้าราชการตำรวจในข่าวนะคะที่บอกว่าสามสิบล้านที่ได้นั้นเป็นของตนแล้วก็ขึ้นเงินไปแล้วก็นำไปใช้แล้วนะคะ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะคะ
พร้อมด้วยภรรยาคุณลาวานวิมูลสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

คือคุณเริ่มเปิดประเด็นมาซึ่งมันเริ่มนอกเหนือข่าว

คือคุณเริ่มเปิดประเด็นไปเริ่มมีตัวละครมีกลุ่มตัวละครใหม่ในข่าว

ไม่ได้สื่ออะไรครับก็ต้องการสื่อความเป็นจริง

ที่จะทำให้คุณลุงไม่ได้รับเงิน สามสิบ ล้าน

เพื่อที่จะทางฝ่ายคุณครูนะครับ
ว่าเป็นคนที่ถูกเพื่อให้คุณลุงเนี่ยผิด

คือต้องการเงินแค่สามสิบล้านให้ครูคนนี้หรือ

คือสามสิบล้านเนี่ยคือช่วย

แล้วก็มีค่าน้ำร้อนน้ำชาอย่างนี้เหรอ?
ใช่ครับ ต้องการจะสื่อแบบนั้นเลย คือเรื่องมันจะ

ทำไมมันกลายมาเป็นเรื่องแบบนี้ได้อะคะ

พยายามตามหาตัวครูเดี๋ยวต้องมาคุยกับทนายก่อน

ที่เปิดเนี่ยก็เพราะต้องการให้สังคมรับรู้

เพื่อที่จะเอาเงินของคุณครูไป

เดี๋ยวนะไอ้ขบวนการแบบนี้มันเป็นขบวนการที่แบบ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วคุณจอมขวัญมีอยู่แล้ว

มันไม่ได้ว่ามีอยู่แล้วเคยทำกันเป็นขบวนการหลายครั้งไม่ใช่
มันเพิ่งจะเกิดในครั้งนี้เท่าที่ผมรู้

เดี๋ยวนะคือคุณมาเข้าคดีนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
คือรู้จักกับคุณจรูนมาก่อน
หรือก็มาหลังจากที่มันเป็นข่าวแล้ว

ผมรู้จักกับคุณลุงเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
เขามาปรึกษาผมว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนี้

ก็ได้มีการถามทั้งคุณลุงคุณป้าทั้งคู่
ว่าถูกหวยจริงไหมนะอย่าโกหกนะ

แล้วตัวเขาจะติดคุกด้วยนะครับผมก็มีการขู่
แต่ว่าเขาก็พูดกับผมนะครับว่า
เขายินดีที่จะไปออกทุกรายการ
หรือแม้กระทั่งไปเข้าเครื่องจับเท็จก็ตาม
ทำให้ผมเนี่ยต้องหาความจริงถึงอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
ผมก็ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ ค่ะ

ก็ได้มีการคุยแล้วก็ได้มีข้อประเด็นที่เมื่อกี้คุณจอมขวัญ

แล้วก็ได้มีการคุยกับคุณครูคนนี้ด้วย
ซึ่งพอการคุยกับคุณครูคนนี้มันทำให้ผมเห็นพิรุธหลายอย่าง

เปิดประเด็นขึ้นมาดิฉันก็นึกว่านี่คุณจะไฟ่กับตำรวจเหรอคะ
ผมไม่ได้ไฟ่กับตำรวจไม่จะไฟ่กับเขาทำไมอะ
แล้วคุณเปิดประเด็นมาคุณจะไฟ่กับใครขบวน
ผมจะบอกให้เลยว่าช่วงหลังเนี่ย
มีนายตำรวจระดับสูงนะครับที่ออกมาทำให้สังคมเนี่ยสับสน
โดยการมาบอกว่าทางคุณลุงเนี่ยนะครับ
ไม่จำไม่ได้เลยว่าไปซื้อลอตเตอรี่วันไหนวันที่เท่าไหร่
ไปยังไงเห็นหน้า
เห็นหน้าเนี่ยเขาบอกแล้วเขาไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ

ที่มาสร้างความสับสนให้กับทางคนที่เสพข่าวเนี่ยนะครับ
แต่จริงแล้วทางคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยเขาไปให้การไว้แล้วนะครับ
ซึ่งคุณไปขอพนักงานสอบสวนมาดูก็ได้นี่เขาให้การยังไง

เดี๋ยวจะกลับไปเรียงวันแล้วก็พูดอะไรอย่างไรไว้
ที่ทำให้ทนายเนี่ย เหมือนเป็นลอตเตอรี่ตัวเอง เอางี้คุณเจอสองท่านนี้เมื่อไหร่คะ วันอาทิตย์ อาทิตย์นี้นะ จันทร์อังคารพุธ คุณได้ข้อมูลขนาดว่ามีขบวนการเลยนะ อาทิตย์ที่ผ่านมา ใช่ครับ
ผมลงทำทันทีครับลงไปวันอาทิตย์กับวันจันทร์

ที่มีคนมาให้ข้อมูลกับผมด้วย
คุณได้ข้อมูลจากใครบ้างที่มาของข้อมูล
อย่างแรกเลยเท่าที่บอกได้เท่าที่บอกได้
มีทางตำรวจนะครับให้ข้อมูลกับผมมา
อย่างที่สองวันที่ผมไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
มีเจ้าที่ที่เป็นเรื่องการเงินระดับสูงของจังหวัด

เขาก็บอกข้อมูลมาเรื่องนี้ซึ่งมันตรงกัน
ตำรวจนี่คือตำรวจ ตำรวจเจ้าของคดีป่ะคะ?

สพเจ้าของคดีป่ะ ไม่ไม่ไม่ไม่ใช่สพนี้ครับ
แต่รู้จักกับผมนะครับเขาได้ข้อมูลมา

แล้วคือข้อมูลที่เขาให้กับทนายเนี่ยนะคะ
คือมีเอกสารหลักฐานขนาดเชื่อได้เลยเหรอ?
หรือแค่เขารู้จักคุณคุณก็เลยเชื่อเขา

เรื่องนี้มันเป็นแบบนี้มีการเรียกเข้าไปคุย
ที่บ้านหลังนึงนะครับแล้วก็เพื่อจะให้จบ

แต่ก็ผมก็พาภรรยากับลูกอีกสองคนไปด้วย

คนที่เรียกถ้าดิฉันอยากรู้ทุกอย่าง

ใช่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายเดียวกับที่นายบอกไหมคะ

ที่ออกมาให้ข่าวเนี่ย
ที่บอกว่าให้สร้างความสับสนเนี่ย
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะมีกี่คนในเรื่องนี้ที่คุณพยายามจะบอก

คนที่ออกมาให้ข่าวหรือคนที่เรียกคุณจรูนไป
คืออย่างนี้ครับผมจะไปบอกกับเขาไม่ได้หรอกว่า
คนที่เป็นคนเดียวกันที่บอกไม่ได้เพราะว่าเขาได้ไปให้สัมภาษณ์รายการหนึ่งแล้ว
ว่าเขาเนี่ยได้ได้พาคุณลุงเนี่ยไปบ้านเลยเดี๋ยวมันจะซวยผม

เดี๋ยวมันจะมีข่าวออกมาแล้วแหละว่าใครเป็นคนพาไปที่บ้าน

เอาเป็นว่านายตำรวจใหญ่ก็คือนายตำรวจใหญ่คนนี้แหละ

แต่คนที่พาลุงไปก็คือคนที่พาลุงไปเอางี้ดีกว่า

ผมไม่ตอบ ไม่ตอบ ไม่เกี่ยวกับเคยสัมภาษณ์อะไรไว้ใช่ไหม

โอ้โหรอไม่ไหวแล้วอะ

เราน่ะไป เก็บ เรา ไปเก็บของก็ได้มาจริงๆ
เกลี้ยกล่อมให้ยอมรับว่า เก็บของได้ ใช่ ใช่
เหมือนกับเขาทำหายใช่ไหมคะเก็บของได้
ไม่เกี่ยวกับว่าจะให้เรายอมรับว่าเราขโมยมาไม่ใช่
คือให้บอกแค่ว่าเราเก็บของได้ใช่ไหมคะแล้วไง
แล้วเอาไป ขึ้นเงิน แล้วเอาไปขึ้นเงิน แล้วไงต่อคะ?
ก็พูดในลักษณะว่าถ้ายินยอมแล้วก็จะได้น้อยหน่อยอะไรอย่างนี้
ได้น้อยหน่อยนี่ได้เท่าไหร่คะ ไม่บอก

ไม่บอกแล้วแล้วถ้าเราไม่ยอมเขาจะยังไงคะ
เขาบอกเขาก็จะดำเนินคดีไปติดคุกแน่นอน

ประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมง
ท่าทีเป็นไงท่าทีเป็นไงคุยดี

เล่าได้ตรงนี้เล่าได้ไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าใครท่าน
พอ ลักษณะการ คุยยังไงเขาคุยกับเราดีไม่ดีอะไรยังไง อ่า อ๋อ

หมายถึงก็ข่มขู่แล้วแต่ว่าให้มันเกลี้ยกล่อม
เกลี้ยกล่อมแต่ว่าทำนอง แรงกว่านี้

กึ่งขู่อย่างเงี้ยเหรอ กดดันกดดันก็เรียกกดดัน ผมไม่รู้
ขู่หรือเปล่านะไอ้ชนิดที่ว่า ถ้าไม่ ยอมแล้ว
แล้วก็จะไปถูกดำเนินคดีติดคุกตอนแก่

ใช่แล้วก็มีครอบครัวสี่คน
มันก็มีในเวรเดินไปเดินมานะฮะ

ฉันก็ถามตรงก็อยากรู้

บ้านธรรมดาหรือบ้านพักข้าราชการ

ไม่เป็นไร บ้านพักบ้านพักเอางี้

กันแต่คนที่เรียกไปเป็นตำรวจ มันก็ต้อง ไม่เป็นไร ใช่
ทีนี้ค่ะคนที่เดินไปเดินมา

คือตัวคนที่เราคุยด้วย

แล้วนอกเหนือจากนายเวรมีใครอีกไหมคะ?

คุณจรูนรู้จักคนนี้ที่เราคุยด้วยอยู่แล้วไหมคะ?

เพียงแต่รู้ว่าเขาเป็นใครเท่านั้นแหละ

เขามีแบบประวัติ

เป็นคนจังหวัดไหมคะเป็นคนจังหวัด ไม่รู้อีกเหมือนกัน

คือข้างตัวบ้าน ข้างตัวบ้าน
ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงที่นั่งอยู่ข้างตัวบ้าน
มีใครมาคุยเอาน้ำมาให้

แล้วรอบบ้านเห็นอะไรบ้างคะ?
ก็มีเป็นสืบหรือเป็นอะไรนี่แหละ
เขาก็อยู่ส่วนของเขาอะไรอย่างนี้

เขาก็นอกเครื่องแบบอยู่แล้ว

เขาสังเกตสังกาคอยเดินมามองเราไหมคะ

ไม่มีว่าเขามาคุยมาช่วยกล่อมมาข่มขู่มากดดันไม่มี

สิ่งที่เกิดขึ้นคือในห้องนั้นเท่านั้นก็ประมาณ
คนที่รู้เรื่องที่อยู่ประจำ

อีกคนเดินไปเดินมาแต่ไม่ได้มาร่วมด้วย

ที่มีคนอาจจะพยายามมาติดต่อเรา

หมายถึงว่าก่อนหน้าที่มันจะเป็นข่าวดังเนี่ย

มีฝากใครมาบอกไหมมีรถแปลกมาหน้าบ้าน
จะมีรถตามตลอดตั้งแต่เมืองกาลจนถึงบ่อพลอย
รถที่ตามเนี่ยเป็นรถทั่วไปหรือรถในราชการคะ

คันแล้วหน้าหมู่บ้านมีอะไรอะ หน้าหมู่บ้านอะ อะหน้าหมู่บ้านอันนี้พูดได้เออเออช่วยดิฉันถามหน่อย หน้าหมู่บ้านมี อะไรคะ หน้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านมีก็มีกล้องวงจรปิด
ไม่ใช่ ปกติแล้วเป็น ยังไงมีตั้ง ด่านอะไรประเภทนั้นปกติ แล้วไม่เคยม อ๋ออ๋อใช่อ๋อปกติ ปกี ติอะอยู่มาหมู่บ้านเนี้ยสามปีหน้าหมู่บ้านไม่มีเลยไม่เคยมี

ไม่เคยมีด่าน พอเรามีเรื่องปุ๊บวันนั้นออกจากบ้านโอ้โหด่านทั้งขาขึ้นขาลงเลย อ่า

เรียกให้หยุดก็ตรวจเหมือนกันแต่ว่าก็มีน้องพูดได้ไหมคะ?
เรื่องอะไร ที่เขาบอกว่าก็บอกว่า
น้องที่รู้จักกัน มันก็พูดแซวเล่นนะนะ

อ๋อซึ่งตำรวจที่ตั้งด่านแซวคุณจรูนเนี่ยคือรู้จักกัน รู้จักกัน

เคยทำงานด้วยกันแต่ตอนหลังเนี่ยเขาย้าย
เขาแซวแบบแซวแบบมีแบบมิตรจิตมิตรใจมีมิตรภาพต่อกัน ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย

แปลว่าน้องต้องรู้แน่แท้ว่าน้องมาอยู่ที่ด่านนี้เพราะเรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกัน

ก็ที่เขาตั้งข้อสังเกตนะครับก็ว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยมีด่านมาแล้วตอนนี้มันเหมือนก็มีคนติดตามเขา
รู้ความเคลื่อนไหวว่าจะไปไหนอะไรยัง ไง นะครับ ใช่ ค่ะ ใช่ อ่าอ่า
ถึงงงว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆเนี่ยมันถึงมีด่านมาตั้งอยู่ตรงนี้
ชีวิตรู้สึกว่ามีคน

แล้วก็เข้ามาอยากจะคุยกับเราเนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ชีวิตเริ่มมีคนเข้ามายุ่งกับชีวิตเราตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ

ก็เป็นวันเสาร์ถ้าเกิดก่อน
ไม่ใช่วันเสาร์ค่ะมันเป็นวันก่อนวันศุกร์
สัปดาห์ที่แล้วเหรอ ค่ะวัน ศุกร์ ผมเขาเจอผมวันอาทิตย์ อ่า
ก่อนหน้าเจอทนายหลายวันไหมไม่ต้องไม่ต้องเป๊ะก็ได้
ก่อนเจอทนายหลายวันไหมคะ ไม่ใช่นะหลัง
หลังป่ะ ไม่ผมไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรแต่คือมันอยู่ในช่วงยังไงฮะ
แล้ว คิดออกแล้ว วันวันที่ ทนายไปหา ผู้ใหญ่ทางการเงิน อืมอืม
อ่า วันจันทร์ อืม วันนั้นแหละ อ่า มีคนตามเราเราออกมาเรามาเจออะไรนะพ่อด่าน วันนั้นแหละที่
เราออกมาเจอด่านแล้วก็มีรถตามแล้วเราก็โทรบอกผู้จัดการแบงค์บอกว่า
จดเลขทะเบียนให้ทีหาปากกาไม่เจอหาอะไรไม่เจออย่างเงี้ยก็เลยโทรหาผู้จัดการ
คืออันนี้อันนี้อันนี้ เราพูดไปแล้วอะ

ไม่เป็นไรค่ะถ้าเขาไม่ห้ามก็พูดมาเถอะค่ะ ทนายไหมคือที่ที่
คือสำคัญเนี่ยนะสำคัญไม่ได้ไปเอ่ยชื่อใครกับไอ้นี่ก็พอนะครับว่ายศตำแหน่งอะไร

ดีค่ะตกลงกันในรายการสดนี่ดีนะคะจริงใจดีค่ะ ไม่เตรียมดีนะคะ
คือกำลังจะบอกว่านี่ถึงเป็นที่มาว่าทำไมท่วงทำนอง ในช่วงวันหลังๆนี้ทนายสิทธาถึงค่อนข้างดุดัน

เป็นที่มาว่าทำไมแบบมันมีแบบนี้นะเดี๋ยวคุณคอยดูนะใช่ไหมคะ
เพราะเอาเข้าจริงถ้าอ่านข่าวก็ต้องยอมรับว่าคนก็ยังไม่แน่ใจหรอกค่ะ
ว่าจริงแล้ว สามสิบ ล้านนี้ของใครเอาจริงๆแล้วครูก็มีน้ำหนักเยอะนะ ใช่ไหมมีพยาน มีหลักฐาน

มีเรื่องราวเอาตามข่าวก่อนสิอย่าเพิ่งอินสิเดี๋ยวก็
ไม่มีแค่ตัวคนขายลอตเตอรี่อย่างเดียวเอง
เอาแต่คนเขาก็เชื่อได้เอ๊ะคุณยังไงดิฉันนี่เดี๋ยวก่อนคุณมากันข้างเดียวดิฉันเชื่อคุณได้เต็มที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะใช่ไหม

เหมือนถ้าเขามาฝั่งเดียวฉันก็เชื่อได้น้ำซี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เลยกำลังจะบอกว่าช่วงหลังเนี่ยพอมาเปิดประเด็นนี้มันเลยเป็นน้ำหนักว่า
ถ้าสมมุติสู้ในประเด็นนี้มันไม่ใช่ธรรมดาแล้ว

มันไม่ใช่คนเหมือนกับแบบพิสูจน์เรื่องลอตเตอรี่กันธรรมดาแล้ว
คือเอาง่ายประเด็นที่ผมเปิดไปเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนในศาลอยู่แล้วแหละนะครับ
มันไม่ได้ว่ามีผลประโยชน์ที่จะสำหรับชนะคดีได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ที่ประเด็นที่เปิดไปเนี่ยต้องการให้สังคมรับรู้นะครับ
เผื่อเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองคนนี้หรือทนายความ
คุณจอมขวัญจะได้ เออเอาไปออกข่าวให้หน่อย
คือให้สปอร์ตไลท์ฉายมา ถูกไหมอยู่ในสปอร์ตไลท์ดีกว่า
ดีกว่าครับดีกว่าอยู่ในมุมมืดแล้วก็เอาคนที่อยู่ในมุมมืดออกมาด้วย
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไม่ต้องลงต้องเล่าแล้วนะคะ
ของเดิมเพราะมันอยู่ในข่าวหมดแล้วแต่มันมาถึงจุดนี้แล้ว
แต่เดี๋ยวจะย้อนให้บางส่วนนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ทนายพูดเอาไว้เนี่ย
ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
มันก็มีผลให้ตั้งข้อสังเกตได้เหมือนกัน
ว่าน้ำหนักของเรื่องมันอยู่ที่ใครกันแน่ที่น่าจะเป็นเจ้าของตัวจริงสักครู่ค่ะ
ของคนจริง กลับมาที่ทนายค่ะคุณผู้ชมคะถ้า สมมุติถ้าเราอ่านจากข่าวเราจะเห็นการเรียงลำดับของของครู
อ้างว่าตัวเองถูกสามสิบล้านว่าเขาไปติดต่อกับแม่ค้าไว้นะคะ
บอกเมื่อสักครู่นี้มันต่างจากข่าวยังไง?
คือต่างจากข่าวแน่นอนครับอย่างแรกเลย
เอาเรื่องที่ผมถามมาก่อนแล้วกันว่าเขารู้เมื่อไหร่ว่า

ที่เขาคุยกับผมเนี่ยเขาบอกว่าหลังลอตเตอรี่เอ่อหลังหวยออก
ตัวแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาหาเขาที่บ้านครั้งแรกนะครับ

เวลาผ่านกันไม่กี่นาทีเขาบอกว่าเขานึกขึ้นได้เองว่าของเขาเนี่ยหายเขาก็ เลยไปค้นหาคือเขาได้ดูได้ดูว่าหวยออกอะไร นะครับแล้วเขาก็เลยเขาซื้อเลขนี้ไว้นี่อืม อืม

อ้าวสรุปว่ารู้ตอนไหนกันแน่เนี่ยว่าลอตเตอรี่หายนะ ครับ อืม

เขารู้ตั้งแต่ตอนที่กลับมาที่บ้านแล้วว่า
ตเตอรี่มันเหลือแค่สามชุดหายไปหนึ่งชุด

ซึ่งอันนี้เป็นบทสนทนาที่เกิดขึ้นกับทนายและตัวครู
โดยมีใครร่วมรับรู้อยู่ด้วยไหมคะ?
มีผมแล้วก็น้องทนายคนหนึ่ง

ครูคุยโดยที่เขาไม่มีทนายของเขา ไม่มีคนกลาง ทำไมเขาถึงยอมคุยกับคุณอะ ไม่มีครับ ไม่มี คือผมก็ไปบอกเขาเนี่ยครับว่าผม
มาจากทางมูลที่ทีมงานประชาชนเนี่ยทางเนี้ยเขาร้องเรียนมาผมต้องการมาตรวจสอบข้อเท็จอ่า

ผมเลยต้องมาคุยกับทางคุณครูในวันนี้

นะครับเขาก็เล่าเลยว่าเนี่ย
เขาได้สั่งหวยกับทางแม่ค้าตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลา

ผมดูย้อนไปวันที่หนึ่งธันวานะครับ

วันที่ สิบหก พฤศจิกาก็มีการคุยเรื่องหวยบ้าง
พอไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลากับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกา

ได้มีการส่งรูปหวยที่ถูกรางวัลที่หนึ่งถามว่า

อ้าวแล้วไหนตอนแรกคุณครูบอกว่าคุยกันทางไลน์ไง

ที่ไม่มีข้อความเนี่ยเพราะว่าตำรวจเอาข้อมูลไปแล้ว

เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยต้องลบไปเพราะว่า

จะเอาหลักฐานตรงนี้ไปให้คนอื่นดูจะเสียรูปคดี
แต่หลังจากที่คุยกับผมแล้ว

เขากลับไม่ได้พูดแบบนี้แล้วนะครับ

แล้วก็มีการคุยไลน์กันวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม

ทีนี้ไลน์ที่ตอนที่ทนายสิทธาไปเห็น
คือเท่ากับว่าไม่มีบทสนทนานั้นเก็บไว้แล้ว

คือไม่มีตามที่เขาบอกแต่ว่าแชทปกติมันก็คือคุยกันเหมือนเดิมอะครับ

แต่ไม่มีตอนช่วงเวลานั้นที่เขาบอกอ้างว่าผมว่ามีการคุยตอนแรกเท่านั้นเอง กับแม่ค้าคนนั้น อ่า ซึ่งนอกเหนือจากทนายกับผู้ช่วยไปสองคนแล้ว เนี่ยไม่มีคนอื่นนะคะ ตามที่บอกคำถามคือแล้วแล้วเราจะเชื่อหลักฐานนี้ได้ไง ใช่ครับ อืม ไม่มี
ครูพูดแบบนั้นกับทนายและเป็นข้อสงสัยให้ทนายกลับมาสงสัยในตัวครูตอนนี้
คือบอกก่อนว่าผมไปเนี่ยผมต้องเก็บหลักฐานอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเกิดว่าผมก็ต้องการว่าคุณครูจะมาพูดอีกแบบนึง

อ่าทีนี้ในส่วนของพยาน
พยานที่ครูอ้างถึงไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าหรือบวกอีก

มีไหมที่ทนายลงไปถามต่ออีก
ผมพยายามที่ไปถามแม่ค้าคนที่ขายแล้วแหละนะครับ
แต่ว่าช่วงนั้นมันยังไม่เป็นช่วงที่เขาซื้อขายหวยกัน
นะครับเพราะมันเพิ่งจะผ่านหวยออกงวดวันที่หนึ่งธันวามานะครับ
เขาก็เลยไม่ได้อยู่ผมก็เลยไม่รู้จะตามหาเขาที่ไหน

ไม่หมายถึงอ๋อแต่ว่าคุณไม่ได้ถามกันนอกรอบ

ถ้าสมมุติคุณบอกว่ามันมีทั้งสิ่งที่คุณสงสัยในการคุยกับครูนะคะ
แล้ว คุณก็บอกว่ามันมีขบวนการ ในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องสามสิบล้านนี้

คือสู้กันในศาลหรือไกล่เกลี่ยกันให้จบ
ไก่เกลี่ยเนี่ยต้องถามทางนี้ครับว่าเขาจะยินดีที่จะไก่เกลี่ยไหม
แต่ทางนั้นผมบอกเลยว่าวันที่ผมไปคุยตอนผมจะกลับเขาดึงผมไปสี่ครั้ง
แล้วก็บอกกับผมว่าเป็นตัวแทนของทางนี้ดีแล้วนะที่มาคุยให้ไปบอกกับคุณลุงที
ว่าให้มันจบอย่างดีเพราะตัวเขาเป็นคนที่มีความโออ้อมอารี

ให้ทางผมเนี่ยไปคุยกับคุณครูว่าให้เนี่ยยอมรับผิดนะครับ
แล้วก็เอาเงินไปสิบ ห้าล้านจะได้ จบกัน อืม อืมอืม
ยังไงคะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณ ให้ทางคุณครูรับผิดไม่ใช่
ให้ทางนี้รับ ให้ทางให้ทางเนี้ย

คือบอกให้ทางนี้ก็คือเหมือนลักษณะที่มีคนมาคุยกับคุณจรูน
ใช่ไหมคะว่าให้ทางนี้รับผิดไปซะแต่ว่าเงินจะได้อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งของรางวัล

ตอนนั้นที่ไปคุยบ้านนั้นไม่ได้เจาะจงว่าครึ่งหนึ่ง
ได้น้อยหน่อยใช้คำว่าน้อยหน่อย

ไม่ได้ คืออย่างนี้ครับคุณจอมขวัญเรื่องนี้มันมีอยู่สองช้อย

ซึ่งไอ้ตรงที่ยอมดีเนี่ยใครเป็นคนเสนอ?

ในขณะที่อีกทางหนึ่งก็คือวันที่คุยบ้านนั้น

เพราะว่ามันมีตัวละครเกี่ยวข้องด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมอะไรกันเลยเนี่ย
และทางนี้ถูกตัดสินว่าผิด

ทางนี้ก็จะต้องไม่ได้เงิน สามสิบ ล้านบาทถูกไหม

คือมันก็โยงได้ว่าคนที่เรียกคุณจรูน
และครอบครัวไปและนั่งคุยกับคุณจรูน
ตัวครูแม่ค้า

เพราะว่าตัวคนที่ไปที่บ้าน
เขาได้ไปสัมภาษณ์รายการหนึ่งแล้วว่า
ตัวเขาเนี่ยได้ไปจริง

แต่ว่าก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยตัดสินเอาเองละกัน

คำถามก็คือว่าทำไมถึงคิดว่ามันเป็นขบวนการ

แบบเคยทำงานด้วยกันอยู่

อยู่ดีทำไมมันโป๊เช๊คดีนี้อะ

แล้วได้ส่วนแบ่งสักสิบห้าล้านเนี่ย
โดยการที่ให้คนนี้ผิดไปนะครับ

จากลำดับความของทางฝั่งนี้บ้าง
ทางฝั่งคุณจรูนและครอบครัวบ้างนะคะ
ตอนที่ไปแจ้งความดำเนินคดี

ทางนี้เขาได้แค่เป็นพยานเท่านั้นเอง

เขาสรุปสำนวนว่าทางนี้ผิดแล้ว
ก็คงจะเรียกไปแจ้งข้อเก่าหาในชั้นต่อไป

ข้อสังเกตเนี่ยคืออย่างที่คุณครูเขาบอกมาว่า

วันที่หนึ่งเขาไม่รับแจ้งอันนี้ไม่มีหลักฐาน

ได้มีการไปลงบันทึกประจำไว้เป็นหลักฐาน

ก็คือเหมือนกับเอาไปใส่เล่มไว้เฉย
ไม่ได้มีการดำเนินการสืบสวนสอบสวน

แต่วันที่มีการแจ้งความดำเนินคดีอาญาจริงๆ

ทางเขามาพร้อมพยานก็แล้วแต่เนี่ย

โดยที่ไม่เรียกทางนี้ไปให้การแก้ข้อเก่าหาก่อน

แล้วก็มีทงในใจแล้วล่ะว่าทางนี้ผิด

ลักษณะคุณบอกที่ฉันเรื่องกระบวนการนะคะ
คือว่ารักษณะที่คุณกำลังตั้งข้อสงสัยเนี่ย
คือตอนนี้คดีถูกสรุปแล้วเหรอคะ?
ว่าคนที่จะต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาคือทางนี้

ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยถูกเรียกไปเลย

ยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเก้าก็ไปบ้าน
แล้วก็มาอีกทีก็วันที่ผมไปคือวันอาทิตย์ใช่

ทางนี้ทางนี้จะมีการทำอะไรกลับบ้างไหมคะ?

มันไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ที่ชอบ

อย่างเช่นพวกปปสปปงเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือว่าเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน แ ต่อันนี้มันเป็นเงินที่มัน อาอา
กลอตเตอรี่ ถึงแม้ว่าจะยังพิสูจน์ไม่ได้ก็แล้วแต่ว่ามันเป็นของใคร ทางฝ่ายนั้นกล่าวอ้างมานะครับ แต่ทางเราก็มีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะต้องเบิกใช้ได้ ค่ะ
ในการใช้ชีวิตประจำวันถูกต้องใช่ไหมครับ เอ๊ะเดี๋ยวแล้วแล้วพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจในการเหมือนกับแบบเมื่อมันเป็นคดีอยู่แล้วคดียังไม่จบเขาอายัดไม่ได้เหรอคะ
คือการที่จะอายัดเนี่ยครับมันจะต้องมีหลักฐานแน่นอนว่าคนนี้ได้กระทำผิดจริง
ต้องมีการสืบหาเอาพยานหลักฐานอะไรมาไม่ใช่มีการรวบรัดแบบนี้
แต่ในระหว่างนี้นะสมมุตินะถ้าเขาสงสัยทั้งสองฝั่ง

ต่อให้ไปเอามาขึ้น เข้าบัญชีแล้วก็ตามคือผมจะบอกเลยว่า
คือถ้าเกิดว่า ตำรวจเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่มีอำนาจนะครับ
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าจริงแล้วฝ่ายนี้เป็นฝ่ายผิดนะครับ
เขาก็ทำได้ทำอะไรก็คือฟ้องเรียกค่าเสียหายกับฝ่ายนี้เท่านั้นเอง
ก็ทำได้แค่นี้ไม่มีสิทธิ์ที่มาอายัดเงินโดยที่ยังไม่รู้ว่าใครผิด

ทีนี้ในส่วนของธนาคารเนี่ยธนาคารสามารถที่จะมีบทบาทอะไรในเรื่องนี้ได้บ้างไหมคะ?

จริงธนาคารเนี่ยผมจะบอกว่าทาง เกี่ยวกับธนาคารที่สาขาเนี่ยดีมาก
เขาช่วยอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าทีนี้มันมีระเบียบของเขา นะครับ อ่า
เกี่ยวกับเรื่องเอ่อถ้าเกิดมีตำรวจเนี่ยขอหมายมาตามปวิอาญามาตราหนึ่งสามหนึ่ง สามสองเนี่ย
ตามระเบียบของธนาคารเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องทำตามคำขอขอความร่วมมือของทางตำรวจ นะครับ อ่า
เขาเลยต้องอายัดให้ ซึ่งลักษณะการขอของทางตำรวจเนี่ยคือขอให้อายัดถูกไหม
ขอความร่วมมือเลยครับในนั้นเขียนไว้เลย เดี๋ยวนะแล้วคุณบอกว่าแต่ตำรวจไม่มีอำนาจในการอายัด
ใช่ครับเพราะเขาใช้หนังสือคำว่าขอความร่วมมือในการอายัดไงครับ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายเขาต้องใช้คำสั่งมาว่าห้ามเคลื่อนย้ายบัญชี
กำลังจะบอกว่าคือเขาใช้ขอความร่วมมือซึ่งจริงแล้วอำนาจเนี่ยตำรวจไม่สามารถสั่งอายัดได้
แต่ธนาคารก็คือให้ความร่วมมือกับตำรวจแม้ว่าจะเป็นแค่การขอความร่วมมือก็ตาม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เงินจำนวนนี้อยู่ในบัญชีใครคะตอนนี้ส่วนที่

โดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้ โดยที่ธนาคารแจ้งเราอย่างเป็นทางการว่าจะต้องอยู่นานแค่ไหนคะ ครับ
ไม่ได้แจ้งว่าอยู่นานแค่ไหน แจ้งว่าแค่ถูกอายัดแค่นั้น
ธนาคารเป็นคนแจ้งไม่ใช่ตำรวจเป็นคนบอกใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าน่าจะได้คุยกับทางตำรวจนะคะ
จากจังหวัดกาญจนบุรีสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
คุยกับรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะคะคุณผู้ชมคะ
พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลค่ะผู้การสวัสดีค่ะ

ผู้การตกลงสำนวนนี้ปิด ค่ะสรุปสำนวนยังคะ
ยังไม่สรุปครับอยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องการพยานหรือหลักฐานจากฝั่งไหนแล้วอะไรอีกคะ
ก็เกือบจะหมดแล้วนะครับพยานบุคคลนะฮะที่สอบไป
ทั้งฝั่งฝั่งฝั่งหมวดจรูนใช่ไหมฮะกับฝั่งคุณครูปีชาครับ
พยานบุคคลก็น่าจะหมดแล้วเหลือแต่พยานเรื่อง
พยานหลักฐานทางทางด้านวัตถุพยานอะไรมากกว่าครับ
พยานบุคคลนี่เรานอกเหนือจากครูกับทางคุณจรูนแล้วเนี่ยนะคะพยานบุคคลใช้ใครอีกคะท่าน
ก็มีทางทางทางทางญาติ คุณจรูนนะฮะที่ที่ว่าทราบว่าคุณจรูนถูกถูกหวยอะฮะถูกรางวัลนะครับ นะครับ อ่า
ส่วนของครูก็ในเรื่องของคนขายสลากกินแบ่งนะครับ
ที่ยืนยันว่าขายให้กับคุณครูอะครับ
ซึ่งสอบทุกคนครบหมดแล้วใช่ไหมคะที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดนะคะ
ครบแล้วฮะสอบแล้ว ค่ะซึ่งแม่ค้าก็ยืนยันว่าขายให้ครู

ตกลงว่าที่มีหลักฐานการสนทนาระหว่างครูกับแม่ค้าเนี่ย
ใช้ตัวอักษรคุยหรือโทรคุยคะ

เขาเคยแชทคุยกันไหมคะ?

เพราะว่าคุณครูกับแม่ค้าเนี่ยเป็นลูกค้าประจำกัน
ซื้อสลากกินแบ่งกันบ่อยฮะ

ที่ซื้อแล้วถูกสามสิบล้านเนี่ยเขาแชทสั่งแม่ค้าซื้อไหมคะแชทสั่ง
การแชทการส่งไลน์หรือส่งข้อความเป็นตัวอักษรในการซื้อกันนะครับงวดที่ถูกนะครับงวดนี้ไม่มียังไม่ทราบนะฮะไม่มี ครับ ค่ะแล้วก็ค่ะนอกเหนือจาก ไลน์แล้วการใช้ตัวอักษรคุยกันไม่ว่าจะผ่านทางรูปแบบช่องทางอื่นมีไหมคะ
ตัวอักษรนะคะ เราเน้นเฉพาะงวดนี้นะครับ
ใช่ค่ะงวดอื่นเนี่ยเราเรายังไม่สอบลึกไปตรงนั้นครับ
ไม่ค่ะหมายถึงเฉพาะงวดนี้ค่ะมีรายลักษณอักษรคุยกันไหมคะ
ช่องทางทุกช่องทางที่เป็นลายลักษณอักษร
ที่เป็นตัวอักษร ที่เป็นลายลักษณ์อักษร
ทางการสื่อสารทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางเฟส

เท่าที่ผมทราบนะฮะยังไม่มีนะครับ

ส่วนส่วนรายละเอียดผมต้องต้องไปไปไปสืบสวนทางอีกหน่อยครับไม่ทราบว่าเขาให้การกับใครหรือเปล่า
มีการติดต่อทางตัวอักษรเนี่ยนะครับ แต่เท่าที่ผมทราบไม่มีครับ ค่ะผู้ การค่ะค่ะผู้การจริงๆแล้วตำรวจมีอำนาจในการสั่งอายัดบัญชีไหมคะ

เป็นการสั่งอายัดโดยใช้อำนาจตามกฎหมาย
หรือขอความร่วมมือกับทางธนาคารคะ?
ก็เป็นเรื่องของการรวบรวมพยาหลักฐานครับ
นักการสอบสวนมีอำนาจในการรวบรวมพยานหลักฐาน
ในการตรวจยึดพยานหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีครับ
เอางี้เดี๋ยวฉันฟังทางทนายมา
เขามองว่าตำรวจไม่มีอำนาจในการสั่งอายัดบัญชี ตอนนี้นะคะ

ก็แล้วแต่คุณจะฟังทางฝ่ายไหนคุณจะฝ่ายก็ฟังกันแล้วกันครับ
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เชื่อใครทั้งนั้นค่ะถ้าเชื่อก็เชื่อหมด
ฉันแค่อยากจะทราบว่าคือมันเป็นอำนาจตามกฎหมาย
หรือเป็นแค่การขอความร่วมมือเท่านั้น
ผมบอกมีไงครับอำนาจพนักงานสอบสวนมีไงครับ

อายัดไว้จนกระทั่งถึงสรุปสำนวนหรือว่าคดีจบเลยคะ?
ก็คงจะต้องจนกระทั่งมันกระจ่างนะครับ
ในเมื่อทุกคนบอกว่าไม่มีความจำเป็นต้องอายัด
หรือว่าเขาตกลงกันได้หรืออะไรก็แล้วแต่

ครับก็หมดความจำเป็นที่จะต้องอายัด

ตอนนี้เนี่ยมันมีการพยายามจะเคลียร์กันตามข่าวจริงไหมคะผู้การ
ผมไม่ทราบฮะการเคลียร์กันทราบตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับที่
ที่รู้ว่าใครเป็นคนไปขึ้นเงินนะครับ
ทราบว่าพนักงานสอบสวนก็เรียกคนขึ้นเงินพร้อมกับคุณครูเนี่ยมาพูดคุยกัน

แต่ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้ครับ
เลยมีการรับเป็นคดีครับ
ค่ะผู้การแล้วตกลงคนที่เรียกคุณจรูนไปคุย คือใครคะ มีไหมคะ
ก็มีฮะพนักงานสวนก็เรียกไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดหรือประมาณนี้แล้วไงฮะ
ที่เขาเรียกไปเผชิญหน้ากันครั้งแรกเลย
ไม่ได้ค่ะ อันนี้ ค่ะอันนี้ฟังจากเรื่องเล่านะคะว่ามี ตกลงกันนะครับ ไปแล้วฮะ
มีคนเรียกคุณจรูนไปคุยเพื่อเคลียร์เรื่องนี้กันที่บ้านประมาณสักสองชั่วโมงได้
ใครฮะทนายความหรืออะไรยังไงหรือพนักงานสอบสวนหรือตำรวจใคร เอาไหม เอาผมถามให้ได้ไหม
อ่าได้ถามผ่านดิฉัน วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมีใคร เชิญทางครอบครัวนี้เข้าไปคุยที่บ้านบ้าง
ใครเชิญล่ะฮะ
ไม่เอางี้ถาม ผมถามถึงใครผมก็ไม่รู้ว่าใครอะคุณถามหมายถึงใครล่ะใครเชิญไหมล่ะ
ทราบไหมคะว่ามีคนพยายามจะเรียกครอบครัวคุณจรูนไปเคลียร์นะคะ อันนี้ตำรวจทราบข้อเท็จจริงนี้ไหมคะ
ตำรวจคนไหนที่เรียกไปเคลียร์ล่ะครับ
หมายถึงตำรวจทราบข้อเท็จจริงนี้ไหมคะว่ามีคนเรียกคุณจรูนไปเคลียร์นะคะ
ผมไม่ทราบเรียกไปเคลียร์หรือเปล่านะแต่ผมน่ะเคยเชิญคุณจรูนไปพบ
ตอนนั้นเลิกงานแล้วคุณจรูนก็เลยไปพบผมที่บ้าน

ก็ไปที่บ้านฮะมันช่วงเย็นแล้วครับเพราะว่าคุณจรูนสะดวกมาในวันนั้น
ทำไมผู้การถึงต้องต้องลงมาเคลียร์เรื่องนี้เองเลยคะสภในพื้นที่รับมือไม่ไหวเหรอคะ
ผมได้รับข้อมูลจากทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับว่าเขาถูกเนี่ย
ทางตำรวจเนี่ยไปเบิกเงินสลากที่เขาถูก แล้วก็เป็นตำรวจเก่านะครับ
ผมก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเป็นตำรวจเก่าผมอาจจะคุยพูด คุยได้ มันจำเป็นที่จะต้อง
และในเบื้องต้นที่ทางครูมาคุยกับผมน่ะ ก็จริงๆแล้วก็อยากจะไม่อยากให้เรื่องมันเลยเถิดไปถึงถึงโรงศึกษานะครับ
ถ้าคุยกันได้เขาก็ ก็อยากจะให้มันจบนะครับ โดยที่ในการที่จบเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องเอา เงินที่ถูกเบิกไปในการถูกรางวัลสามสิบล้านทั้งหมด นะครับ ผู้การ
เพราะฉะนั้นเลยมีช่องที่ผมเลยคุยกับคุณจรูญ นะครับ
ที่ผู้การเรียกไปคุยเนี่ยนะคะคือเพราะเห็นว่าเป็นตำรวจเก่า

ซึ่งเรียกไปนอกเวลาราชการ
คุณจรูนว่างช่วงมาพบผมตอนนั้นนะครับผมไม่ได้บังคับไป
ผมบอกมาพบผมวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้เขาเขาบอกมาวันนี้ก็มันช่วงเย็นซึ่งเลิกงานแล้วผมก็อยู่ที่บ้านพักครับ
เอ๊ะผู้การทำไมมันไม่เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเป็นคนทำล่ะคะ เจ้าของคดีเขาก็สามารถเรียกได้เพื่อที่จะ
ขวัญครับคดีแบบนี้ถ้าจะคุยกันได้จบมันก็จบนะฮะ คนทำ
สมมุติว่าคนทำลอตเตอรี่หรือของหาย และมีคนหนึ่งไปเก็บได้ แล้วคนที่เก็บได้ก็ยอมรับว่าเก็บได้ ก็คืนเขาไปมันก็จบนะฮะมันก็ไม่มีอะไรมันก็จะไม่เป็นคดีอะไรที่มันยุ่งยากเลยครับ ผมก็เลยอยากจะคุยเรื่องนี้นะครับ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เอ๊ะเอ๊ะอย่างอย่าง
ขออภัยค่ะดิฉันถามเดี๋ยวกลัวเข้าใจกันผิดคือการที่ผู้การเรียกคุณจรูนไปคุยเนี่ยหมายถึงว่าผู้การเชื่อว่าคุณจรูนเป็นคนเก็บได้ไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่หรือเปล่าคะ
ในเมื่อในเมื่อเจ้าของลอตเตอรี่มาแจ้งมาแจ้งว่าลอตเตอรี่เขาหายแล้วตำรวจเก็บได้เอาไปขึ้นเงิน นะครับผมก็อยากจะเออในเมื่อเป็นตำรวจก็อยากจะคุยว่า มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นยังไงก็ได้ทดสอบถามเขา
เพราะผม เชื่อ ว่าพื้นฐานของคนที่เป็นตำรวจเนี่ยนะฮะ พื้นฐานของคนที่เป็นตำรวจเนี่ยอันดับหนึ่งที่ต้องมีคือความยุติธรรมครับ ผมเชื่อว่าตำรวจต้องมีความยุติธรรม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนั้นวันนั้น พอได้คุย พอได้คุยกับคุณจรูญท่านท่านผู้การมองว่าตกลงแล้วลอตเตอรี่เป็นของใครคะเพราะฉะนั้นครับ
จากดูจากที่ฟังนะฮะคุณจรูญไม่สามารถบอกได้ว่าซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าคนไหนคุณจรูญ ก็พูดได้อย่างเดียวว่าเขาซื้อ แค่นี้แต่ผมฟังจากข้อมูลจากทางทางครูแล้วเนี่ย ทางครูเขาบอกว่าเขาเขาก็ซื้อโดยสั่งซื้อจาก แม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ประจำแมันต้องจำแม่น ละ แม่ค้าก็เก็บลอตเตอรี่เบอร์นี้ไว้ให้ให้กับเขา และ ค่ะ
ผู้การรู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงหรือเปล่าคะเนี่ย?

มันเป็นการกล่าวอ้างของคนสองคน
คุณจรูนก็ปฏิเสธว่า

มันก็ต้องมีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานกันต่อไปนะครับ
ผมยังไม่ฟันทงนะครับว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร ค่ะ

เดี๋ยวคุณเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันกลับมาปิดท้ายที่คุณ
ผู้การค่ะเนื่องจากเวลากระชับไม่มีปัญหาอะไรนะคะ

เดี๋ยวได้ตามคดีนี้กันอีกและจะได้รบกวนผู้การอีกนะคะ
ขอบคุณท่านสำหรับช่วงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าค่ะคุณ ได้ครับสวัสดีครับ

เมื่อกี้ผมจะถามเขาให้คุณจอมขวัญถามให้หน่อย
ว่าเวลาผู้การเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ผู้การจำหน้าได้ทุกคนไหม
คนขายอะ ไม่ถามให้ผมหน่อยผมอยากรู้ อืม

ก็เนี่ยไม่มีโอกาสได้คุยโดยตรงกับเขาเลย

เอาเป็นว่าเอาตัวผมเองนะเคยซื้อลอตเตอรี่นะครับ

จะบอกว่าทั้งหมดที่คุยกันต้นรายการจนถึงท้ายรายการนี่ขมวด
สรุปประเด็นที่คุณต้องพยายามจะบอกสังคมทั้งหมดแล้วถูกไหม?

วันนี้ขอบคุณตั้งแต่ต้นถึงท้ายรายการ

แล้วก็คุณชูวิทย์เองก็ขยี้ประเด็นนี้ในตีแสกหน้าสวัสดีค่ะ